ความรักคุณผู้ชมมีความรักไหม
แล้วรักแท้ของคุณผู้ชมหน้าตาเป็นอย่างไร

แต่เป็นรักแท้บนความเศร้า
คุณยายอายุแปดสิบเอ็ดท่านเสียชีวิตไปก่อน
วันสี่วันปั๊บคุณตาอายุแปดสิบเจ็ดนะ
รักกันมาอยู่กันมาหกสิบสี่ปีท่านทำใจไม่ได้
ข่าวบอกว่าตอมใจตายตามไปเลยครับ
ตอมใจตายตามไปเลยบอกไม่อยู่แล้วถ้าคุณยายไม่อยู่
คุณยายที่เสียชีวิตไปก่อนคือคุณยายบุญมียอดศรีอายุแปดสิบเอ็ดปีครับ
ชาวตะบนนาข้าวเสียอำเภอนายงจังหวัดตรัง
ท่านเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง คุณตามาศฮะ
คุณตามาศยอดศรีอายุแปดสิบเจ็ดครับ ซึ่งเป็นสามีเศร้าโศกเสียใจ
ทำใจไม่ได้อยู่กันมาฉันก็มีแต่เธอเนี่ย
ขึ้นมาฉันก็เห็นหน้าเธอกินกับข้าวที่เธอทำ
โอ้โหคน อยู่ด้วยกันมาหกสิบสี่ปี อะ ฮะเลยบอกลูกบอกหลานบอกว่า ก็นั่นน่ะ สิ
จะตายตามยายไปนะซึ่งลูกหลานก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริง
คุณผู้ชมครับนี่ครับ เวียนโลงกันแล้วอะนะ ศพของทั้งสองท่าน
ตั้งอยู่ที่วัดควนศรีนวลฮะตะบนนาข้าวเสียนี่แหละ
นางหนูรัฐยอดศรีอายุห้าสิบเก้าปีคนนี้ลูกสาว
แล้วก็นางพิมชนยอดศรีอายุห้าสิบคนนี้ลูกสะพ้าย
นะนี่แหละครับเล่าบอกว่าแม่ไปก่อนแม่เนี่ย
ป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดสามเดือนสามเดือนอาการทรุด
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วทำไงหันไปหาพ่อ
พ่อกินข้าวไม่ได้ พอ แม่สุดพ่อกินข้าวไม่ได้
แล้วแม่ก็จากไปนะครับสิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
ของวันที่สี่สิงหาคมพ่อเสียใจมากบอกแต่ว่าไม่อยากจะอยู่แล้ว
แทบจะไม่กินข้าวเลยเมื่อกี้ที่เบิร์ตบอกไง
ฉันตื่นมาก็เห็นหน้าเธอฉันตื่นมาฉันก็กินกับข้าวที่เธอทำ
คืออยากจะกินกับข้าวที่แม่ทำ ตาอยากกินกับข้าวที่ยายทำ
ฉันกินทุกวันทุกวันทุกวันอะ ติดใจรสนี้ฝีมือนี้
ไม่กินของคนอื่นเลย นั่นแหละแล้วคราวนี้ไม่ลุกไปไหนไม่ลุกไปไหน
แมพอยู่บนเตียงทั้งที่เดินได้ไม่มีโรคอะไรนะ
ระหว่างนั้นนะคุณผู้ชมฮะที่ตั้งศพคุณแม่สวดอภิษฐรรมที่บ้านสามวัน
ขณะที่กำลังย้ายร่างของแม่ไปทำพิธีต่อที่วัดเจ็ดสิงหาคมจู่
มีลมพัดครับมีลมพัดแล้วเขาทำไมเขาเชื่อ
ชื่อว่านี่แม่มาบอกแม่มาบอกว่าพ่ออยากไปอยู่ด้วย
สุดท้ายพ่อจากไป๒ทุ่ม๙สิงหาคมฟังลูกหลานเขาเล่าหน่อยฮะ
คุณผู้ชมเชื่อเรื่องการตรอมใจไหม เวลาเราดูละครนะ
ตรอมใจตายตามกันไป เหมือนหมดกำลังใจจะอยู่แล้ว
มีจริงใช่ไหมคุณผู้ชมเชื่อไหมเชื่อนี้
เรื่องตอมใจเนี่ยคุยกันหน่อยฮะ ลูก
บอกที่ผ่านมาพ่อกับแม่รักกันมากไม่เคยทะเลาะกันรุนแรง
ตอนแกอยู่ด้วยกันทะเลาะกันนะพอคุณตางอนปั๊บ
ยายทำกับข้าวที่ชอบเลยทำกับข้าวที่ชอบเสิร์ฟเลย
ช่วยกันทำงานเลี้ยงดูลูกห้าคนมาเป็นอย่างดี

เพราะว่าพ่อกับแม่คุณตาคุณยายไม่ยอมมาอยู่กับใคร

เมื่อวานนี้ครอบครัวชาปนกิจศพทั้งสองท่านแล้วนะครับ

แต่ก็เชื่อว่าทั้งสองท่านก็จะได้ไปอยู่ด้วยกันในอีกพบภูมิหนึ่งครับ
คุณผู้ชมลูกหลานเขาเชื่อแบบนี้ฮะ

ระหว่างคู่ชีวิตสามีภรรยา